ยืนดูเดี๋ยวพวกพี่จะทำให้ดู อ่ามึง เลย ไม่ดื้อ น้องน่ารัก

เสื้อ

มันออกอย่างเดียว เอาตรงไหน

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตามรอยตามรอยเบส
เดี๋ยวก่อน ไปจับหางนี่
ไปไป

ไปเลยอะ ที่ลง

สวัสดีมากสวัสดีมาก